หลังจากที่ติดตามกันมาหนึ่งปี
หวยสามสิบล้านกาญจนบุรีห้าใบสามสิบล้านนะฮะ

ตกลงเป็นของใครกันแน่ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
ที่สุดแล้ววันนี้นะครับเราคงต้องติดตามกันต่ออีกนาน
วันนี้เป็นแค่หนึ่งในคดีที่เขามีการฟ้องร้องกันไปมา

ที่หลายคดีเนี่ยรอรอคดีนี้ว่าสารจะรับหรือเปล่า
สารท่านในคดีอื่นที่ฟ้องกันไปฟ้องกันมาเนี่ย
ท่านให้มารอคดีนี้เลย คดีอาญาที่ครูปรีชาใช่
ใคร่ครวนนะฮะครูที่จังหวัดกาญจนบุรี
ยื่นฟ้องเองนะครับยื่นฟ้องด้วยตัวเองนะครับ
ฟ้องหมวดจรูนร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล นะฮะ
อดีตตำรวจของสพบพลอย ว่าไปยักยอกทรัพย์รับของโจร
เอาลอตเตอรี่ห้าใบสามสิบล้านที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของเขาไป ค่ะ
ก็หลังจากไต่สวนพยานกันมาหลายปากนะครับ
ในช่วงของการไต่สวนมูลฟ้องว่าจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้อง
วันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดคู่ความทั้งสองฝ่าย
ให้มาฟังคำสั่งสาร หลังจากที่ไต่สวนมูลฟ้องคดีนี้มานะครับ
ซึ่งปรากฏว่า สารพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีดังกล่าวมีมูล
โดยเห็นว่าพยานโจทย์นะครับก็คือฝ่ายครูปรีชานั้นให้การสอดคล้องต้องกัน
ประทับรับฟ้องคดีไว้พิจารณาต่อไป
ค่ะคือสารท่านประทับรับฟ้องคนก็เลยโอ้โหยังไง หมายความว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชาเหรอเออ
ยังนะยังนะอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ
แค่ว่ามีมูล เพราะฉะนั้นไปว่ากันต่อในชั้นศาลซึ่งจากนี้ไปก็ต้องเป็นชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ฎีกาใช่ไหม ใช่
แล้วก็ตอนนี้คือยังคาดเดาไม่ได้หรอกว่าจะเป็นยังไงต่อ
เอาเป็นว่าขั้นตอนจากนี้ไปนะครับศาลมีการนัดสืบพยานทั้งสองฝ่ายฝ่ายละหกนัดนะฮะในชั้นของศาลชั้นต้น โดยได้มีการยื่นบัญชีพยานขึ้นให้การกับศาลไว้เรียบร้อยแล้ว
โจทย์คือครูปรีชายื่นพยานไว้ยี่สิบสองปากนะครับสารนัดสืบพยาน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคม วันที่สองและสามเมษายนอันนี้ปีหกสองนะฮะ
ส่วน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมเนี่ย ก็คือปีหน้าเหมือนกัน หกสิบสอง ส่วนพยานโจทก์ ยี่สิบสอง ปากนั้นก็รวมถึงพยานบุคคลที่เคยขึ้นให้การในชั้นไต่สวนมาแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นพยานปากสำคัญหลายคนอย่างเช่นบรรดาแม่ค้าลอตเตอรี่ทั้งหลาย
นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินนางสาวพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
พลตำรวจรีกฤษณะทรัพเดชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีหวยสามสิบล้าน ที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดสอบสวน
แล้วบอกว่าเป็นของครูปรีชาใช่ไหมก่อนจะไปถึงทางกองปราบ
ส่วนที่เหลือทนายความของครูปรีชาบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยว่า
ได้นัดสืบพยานไว้เป็นใครบ้าง
จำเลยคือหมวดจรูนยื่นพยานไว้ยี่สิบปากนะครับ
นัดสืบพยานจำเลยระหว่างวันที่ สี่ ห้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบแปด และ สิบเก้า เมษายน หกสอง
วันนี้ศาลได้มีการสอบคำให้การหมวดจรูนในฐานะจำเลยด้วยนะครับ
เนื่องจากเดินทางมาศาล พอสารรับฟ้องปุ๊บ
ก็ต้องอยู่ในการควบคุมของศาลนะ
ก็ต้องสอบปากคำจำเลยให้การปฏิเสธ
เพราะฉะนั้นก็ต้องยื่นประกันตัวสู้คดี
ก็ใช้หลักทรัพยื่นประกันตัวไปสองแสนบาท
ใช่พอสารท่านประทับรับฟ้องเรียบร้อย
หมวดจรูนก็ตกเป็นจำเลยทันทีไงก็ต้องประกันตัว
ใช่ อาจารย์ปรเมฆบอกว่าปกติ
ชั้นรับไต่สวนมูลฟ้องแล้วจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้อง

รอว่าสารรับฟ้องแล้วนะมีหมายเรียกให้มาพบวันนั้นวันนี้
เพราะมันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกควบคุมตัวเลยหรือเปล่า

สารจะนัดรับฟังคำพิพากษาช่วงกลางปีนะฮะ

ซึ่งจะเป็นวันตัดสินว่าหวยสามสิบล้านตกลงแล้ว

หลังสารอ่านคำพิพากษาแล้วฝั่งของครูปรีชา
วันนี้ก็มากับทนายความคือนายวรยุทธ์บุญวงศัย

นักข่าวก็สังเกตว่าดูสีหน้ายิ้มแย้มเป็นพิเศษ

โดยบอกว่ายังมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่
และยืนยันว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่ง ห้าสามสามเจ็ดสองหกห้าใบตัวจริง
วันนี้ศาลได้ประทับรับฟ้องในคดี
ถือว่าเป็นการทำให้สังคมประจักษ์ว่า
ตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลมีที่มาที่ไป
อยากขอบคุณศาลที่ใช้ดุลพินิษฐ์ให้ความเป็นธรรม
แล้วก็เชื่อมาเสมอว่าสักวันความจริงจะปรากฏ
ส่วนเรื่องคดีความแม้ต้องต่อสู้กันอีกยาวนาน

ว่าเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงนั้นคือใคร

แล้วก็บอกทุกครั้งที่มีนักข่าวเนี่ยถามนะครับมาเป็นหนึ่งปีเนี่ย
ก็ยืนยันว่าผมเองนี่แหละครับ

และในวันนี้ศาลท่านก็มีคำสั่งนะครับ
รับฟ้องในกรณีที่ผมเองได้ฟ้องลุงจรูน
ในข้อหายักยอกทรัพย์แล้วก็รับของโจร
ซึ่งวันนี้ก็เป็นประจักษ์พยานสำคัญอย่างหนึ่ง
ที่ท่านศาลท่านได้ใช้ดุลพินิษฐ์นะครับ
วิเคราะห์แล้วว่าลอตเตอรี่นั้นมันมีที่มาที่ไป
แล้วก็สารท่านก็รับฟ้อง
การฟ้องครั้งนี้ไม่ได้มองถึงจำนวนเงิน
และไม่เคยรู้เลยว่าจำนวนเงินสามสิบล้านนั้น
มีมูลค่าขนาดไหนเพราะไม่เคยมีเหมือนกัน
แต่ก็มีเงินเดือนใช้ทุกเดือนที่บ้านไม่ได้คัดสนอะไร
แต่ที่ฟ้องเนี่ยได้นำเรียนทุกครั้งเลยว่า
ฟ้องเพื่อบอกได้เลยว่าเราเนี่ยคือเจ้าของลอตเตอรี่แล้วเอาคนที่กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ แต่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าครูปรีชาชนะคดีนะฮะแค่ ศาลท่านรับฟ้องและให้คดีไปสู่กระบวนการสืบสวนไปหักล้างพยานหลักฐานในชั้นศาลกันต่อ ครูปรีชาบอกว่าหากชนะคดีนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วได้เงินสามสิบล้านมาจะแบ่งเงินเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งจะเอาไปช่วยเหลือเด็กยากจนที่ขาดแคลนทุนการศึกษาส่วนที่สองนำไปสร้างบ้านพักคนชราช่วยเหลือคนชราที่ไม่มีคนดูแล
ส่วนที่สามนำไปใช้กิจกรรมสาธารณกุศล
บำรุงสารหลักเมืองกาญจนบุรี

ไม่ใช้เลยมองไปถึงนู่นเลยว่าถ้าชนะคดี
ขณะที่ทนายความของครูปรีชาบอกว่า
หลังจากสารรับฟ้องแล้วจะนำเรื่องนี้ไปยื่นต่อกระทรวงศึกษาธิการ
ครูปรีชาได้กลับมาสอนหนังสือที่โรงเรียนเทพมงคลรังศรีเหมือนเดิม
เพราะว่าถูกย้ายไปช่วงที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
แล้วก็จะพิจารณาฟ้องร้องบุคคลที่กล่าวหาให้ร้ายครูปรีชาด้วย
คาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสิบคนแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามีใครบ้าง
การพิสูจน์ในส่วนของคดีครูนี้ต้องเป็นเป็นที่ประจักษ์นะฮะต้องประจักษ์ชัดแจ้งอย่างแสงตะวันนะฮะ
เนื่องจากเป็นคดีอาญานะครับจะไม่มีคลุมเคลือนะครับต้องชัดแจ้งแล้วก็ต้องให้จำนวนต่อหลักฐานด้วยครับ
หลังจากที่ศาลท่านได้ โปรดกรุณามีคำสั่งอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะนำข้อเท็จจริงนะครับในส่วนของคำสั่งของศาลเนี่ยนะครับ
ไปไปแจ้งกับทางต้นสังกัดของคุณครู ใช่ครับ นะฮะก็คือท่านทางกระทรวงศึกษาใช่ไหมฮะที่การ
แล้วก็ในส่วนของรูปคดีก็จะเอาไปแจ้งกับพนักงานอายการที่อยู่กรุงเทพนะฮะ
ในส่วนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเราก็จะเอาข้อได้จริงในส่วนของสำนวนคดีนี้นะครับ
ไปแจ้งให้กับทางพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการได้รับรู้รับทราบ อืมทีนี้ค่ะในส่วนของทนายตั้มนะคะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนกันหลังจากฟังคำพิพาก
ษาของศาลนะคะทนายตั้มบอกว่าหมวดจรูนเครียดเล็กน้อยเพราะหวังว่าวันนี้จะได้ฟังข่าวดี
แต่เมื่อสารท่านมีดุลยพินิจประทับรับฟ้องในคดีนี้ก็ได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกไป
เพื่อออกมาสู้คดีในชั้นศาล ในการนัดสืบพยาน
ก็ได้นำเอาทั้งพยานบุคคลทั้งเอกสารหลักฐานต่างๆมานำเสนอ
เพื่อพิสูจน์ความจริงในชั้นศาลก็มุ่งเน้นไปในประเด็นที่ว่า
ตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบปีที่แล้วเนี่ยครูปรีชาไม่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่
ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่ตลาดนัดเรสซิตี้ตามที่ได้กล่าวอ้าง
อันนี้คือประเด็นหลักในการสู้ ส่วนขั้นตอนการสู้คดี ครับ
ก็จะมีการนำเอาสำนวนของทางกองปราบพร้อมด้วยคลิปเสียงที่มีเป็นร้อยคลิปอะค่ะ
เข้าสู่ชั้นศาลเพื่อพิสูจน์ความจริงซึ่งแน่นอนว่าเมื่อศาลท่านประทับรับฟ้องแล้ว
ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายนำข้อมูลนำพยานหลักฐานต่างมานำเสนอ
นำเสนอแล้วพบว่าฝ่ายไหนโกหกฝ่ายไหนเบิกความเท็จก็จะต้องติดคุกไปด้วย
แล้วถ้าฝ่ายไหนโกหกก็เตรียมตัวไว้แล้วกันนะครับ
ติดคุกแน่นอนนะครับ
หมวดจรูนเองก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน

ก็ไม่กังวลนะคะก็ผลออกมาเป็นไป
ตามที่คาดเอาไว้ไม่ได้คิดมากอะไร
ก็เชื่อว่าทนายตั้มจะสู้คดีนี้จนถึงที่สุด
รู้อยู่ในใจตัวเองอยู่แล้วว่าเรื่องจริงคืออะไร
หลังจากนี้ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของศาล
ตอนของศาล
ผลที่ออกมาก็เป็นไปตามที่

อย่างว่าแหละนะเพราะไม่กลัวอะไร

เชื่อใจทนายผมอยู่
คือเงินสามสิบล้าน

ก็เลยมีการสั่งอายัดไว้

ทีนี้ขั้นตอนจากนี้ไปหรือว่าณ

หรือว่าก่อนหน้านี้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย

เราจะได้ยินคลิปเสียงเสียงคล้ายคนนั้น

ซึ่งตรงนี้ฝั่งของครูปรีชา

ไต่สวนมูลฟ้องว่าสารท่านจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้องเนี่ย

เอ๊ะเสียงบางทีไอ้คล้าย

พูดว่าอะไรยังไงบ้างเอ๊ะทำไม

ตรงนี้นะครับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม

ให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญเอาไว้

เนี่ยไปฟ้องเองแล้วสารท่านประทับ

คือการไปแจ้งความ
การไปการไปฟ้องคดีเอง
เป็นอำนาจของผู้เสียหายที่ทำได้ ค่ะ

อดคล้องต้องกันในเบื้องต้นเนี่ย

คุณครูปรีชาเป็นเจ้าของ
แต่ไม่ได้ก็นี่ไงน่าเชื่อในเบื้องต้น

อย่าลืมนะศาลเพิ่งฟังความข้างเดียว

ให้มันมีมูลผมยกตัวอย่างง่าย

พูดกันล่ะเราไปแจ้งความพอแจ้งความปุ๊บเนี่ย
ตำรวจก็ต้องสอบสวนเบื้องต้น

พอฟังได้ว่าน่าจะมีมูล

ผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการ

เขาต้องฟังความทั้งสองฝ่าย

สุดท้ายมีมูลสุดท้ายสารยกฟ้อง
ก็มี ต้องเข้าใจอย่างนี้

ไม่สามารถจะแปลความได้ว่าการที่ศาล
รับไว้ตั้งแต่ ต้นเนี่ยอืม
แปลว่าสุดท้ายแล้วมันจะเหมือน

คนที่ใช้คลิปเสียงไปถามถามว่ายังไง

ในหมู่นักกฎหมายเนี่ยเขาฟังกันวันนี้เนี่ยนะ

ฝ่ายจำเลยถามไม่ขาด

อาจจะเป็นทนายตั้มหรือทนายสิทธา นี่แหละ อ๋อ ค่ะ

ตอน กระบวนการในการซักพยานอะไรต่างๆด้วยไงฮะ อาจารย์ปรเมศบอกว่ามัน
เหมือนเรานั่งฟังกันใช่ไหม ก็วิพากษ์วิ่ จารณ์กันไปแ ต่ อยู่ในชั้นศาลเนี่ยทนายความทั้งสองฝ่ายเนี่ย ใช อื ม
อยู่ที่ว่าใครจะทำให้หลักฐานที่ตัวเองมีอยู่
มีน้ำหนักที่สารรับฟังได้มากที่สุดด้วย ใช่ดังนั้น
สรุปนะตอนนี้ศาลท่านเพียงแค่มีคำสั่ง ครับ
ประทับรับฟ้องคดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องเองนะคะฟ้องหมวดจรูนยักยอกของตก
หรือรับของโจรเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็ต้องรอกันต่ออีกยาวอะพยานยี่สิบปากยี่สิบสองปาก
ก็ติดตามเราทางไทยรัฐทีวีนั่นแหละนะไทยรัฐนิวโชว์เดี๋ยวก็เกาะติดให้เรื่อย
สิ่งที่ต้องพิสูจน์ตอนนี้ก็คือครูปรีชาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าซื้อลอตเตอรี่มาจริง
แล้วทำหายจริงเพราะลอตเตอรี่อยู่ในมือของหมวดจรูนไงนะคะ